และก่อนติดตามฟุตซอลครับในช่วงหัวค่ำวันนี้ก็เชียร์ตัวแทนสองสโมสรจากไทย
นัดนี้ก็ด้วยชื่อชั้นดูได้เปรียบทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นเมืองทองหรือว่าเชียงรายแต่ก็ประมาทคู่แข่งไม่ได้
เมืองทองครับจะเจอกับทางยาโฮดารุตัสซิมจากมาเลเซียนั้นเป็นยักษ์ใหญ่ของลีกมาเลนะครับ
ที่สนามสุพัชลาสายเวลาทุ่มครึ่ง โดยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะผู้สอนเมืองทองบอกว่าเกมนี้ ก็เต็มที่นะครับ
หลังจากได้ทดลองนักเตะแล้วก็แท็กติกในช่วงปรีซีซั่นยอมรับว่ายาโฮเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
ความสัมพันธ์ภายในทีมค่อนข้างดีแต่ก็เชื่อมั่นว่าที่เตรียมทีมมามีโอกาสเก็บใช้ชนะได้
โฮก็บอกว่าคาดหวังครับในเกมวันนี้เช่นกันแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยแพ้เมืองทองมาแล้ว สอง ปีที่ผ่านมานะครับในรอบ

ลุ้นหวาดเสียวเลยโดยได้กวินเนี่ยแหละครับ
เป็นคนเซฟท้ายเมืองทองผ่านเข้ารอบแต่หลังจากนั้นครับ
มีการเปลี่ยนแปลงทีมดีพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของผู้เล่น
ทั้งคู่นะครับเจอกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก
จบลงด้วยการเสมอศูนย์ศูนย์ครับในหนึ่งร้อยยี่สิบนาที
แล้วก็จุดโทษเมืองทองดวนชนะไปได้สามศูนย์นะครับ
กวินนี่ฮีโร่เลยครับเซฟสามจุดโทษของยาโฮเลยครับ
แต่ตอนนี้ไม่อยู่กับทีมแล้วนะกวินไปเล่นในหลีกของทางเบลเยี่ยมนะครับ
ขณะที่โปรแกรมอีกคู่หนึ่งหนึ่งทุ่มครับเชียงรายยูไนเต็ดพบกับบาหลียูไนเต็ดจากอินโดนีเซียครับ